ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทัพนักข่าวมาสัมภาษณ์แพทย์ณปภาอีกแล้วนะคะ
หลังจากจบรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทาง
ไว้ที่รถนะคะเนื่องในวันครบรอบสองปี
บอกแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะสื่อความหมาย

แล้วเมื่อวานทั้งคู่ได้เจอกันหรือไม่
มาฟังสัมภาษณ์กันเต็มที่นี่ก่อนใครเลยค่ะ

จะให้ตอนไหนหรืออะไรก็ดีใจหมด

มันเป็นวันครบรอบแต่งงานของแพทย์กับเขาสองปี

ขอบคุณมากที่ยังให้ความสำคัญกับวันนี้

เขาไลน์มาบอกว่าเขาเอาดอกไม้มาวางไว้ให้หน้าบ้าน

แพทย์กับพี่เบ้นไม่มีทางเลิกคุยกันแน่นอน

ท่าทีเบ้นมันพูดตรงเหมือนขึ้นขึ้นลง
ลงเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนกันไหมคะ?

คือ ให้เวลากันหน่อยดีกว่าคือ
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่ความรักมันมีหลายรูปแบบ

จะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ารูปแบบที่ออกมามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน